ทำไมครอบครัวหิรัญพฤกษ์ต้องออกมาเรียกร้องทวงคืนเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ต
หลังมีผู้แอบอ้างสิทธิ์บนเกาะแห่งนี้
ถามตรงๆกับจอมขวัญวันนี้ สิบเก้านาฬิกาห้ามพลาด